ดูท่าว่าข่าวคราวการเลิกรากันระหว่างพีชพัชระและแพทิเซียกูธ
น่าจะมีข้อมูลความเป็นจริงมาบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชม
และล่าสุดค่ะแหล่งข่าวชี้ชัดจากปากของฝ่ายชายถึงความสัมพันธ์กับหวานใจว่าไม่เหมือนเดิมนะคะ
เพราะทนคนถามเยอะไม่ไหวแล้ว
เยอะมากก่อนหน้านี้เคยสัมภาษณ์ไปแล้วหลังที่มีกระแสข่าวออกมา
ใช่เขาบอกว่ายังไม่เลิกยังรักกันดีนะ
แต่คราวนี้เนี่ยจะออกมาชี้แจงแต่จะเป็นเพราะอะไรต้องรอฟังนะคุณผู้ชม
ส่วนแม่ของแพทิเซียเองก็บอกว่าให้ไปถามลูกเอาเองแล้วกัน
ซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้นะคะเขาคบหาดูใจกันประมาณสองปีกว่า
ปิ๊งกันเนี่ยก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาคุ้นเคยกัน
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะไปสวีทกันที่ซานฟรานบาหลีและอีกหลายประเทศ
แต่สุดท้ายดูท่าว่ารักนี้จะล่มซะแล้วนะคะ
ประกอบกับตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะว่า

ภาพรูปเค้กที่ด้านบนของเค้กจะมีรูป รูปตุ๊กตาหมี
แล้วหลายคนก็จับสังเกตว่าเอ๊ะตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย
เป็นตุ๊กตาที่หนุ่มคนนึงเขาใช้อยู่บ่อย

ก็ไม่เห็นเงาของหนุ่มพีชพัชระเลย

เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะ